ช่วงนี้อยากให้คุณผู้ชมดูคลิปคลิปหนึ่งค่ะ
ฉันสารภาพก่อนเลยว่าด้วยความสัดจริงตั้งแต่อ่านข่าวมาไม่เคยเจอแบบนี้
ปกติเรารายงานข่าวว่าเกิดอุบัติเหตุกู้ภัยไปถึงนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
คนเจ็บก็จะร้องครวนคางช่วยด้วยช่วยด้วย
ตำรวจเคลียร์พื้นที่อะไรก็ว่ากันไป
แต่คราวนี้ไม่เลยค่ะเหตุการณ์นี้ผู้หญิงคนหนึ่งไปประสบอุบัติเหตุ
นอนเจ็บอยู่นะกู้ภัยไปถึงไม่ยอมให้กู้ภัยช่วย
บอกคุณไม่ได้หมอไม่ใช่หมออย่ามาจับอย่ามาแตะต้องอย่ามาเคลื่อนย้ายเดี๋ยวมันผิดวิธี

ไม่มีเวลาโทรแล้วครับให้ขึ้นเดี๋ยวนี้

ไปขึ้นเร็ว เออเดี๋ยวโทรให้ มาโทรเบอร์นี้ อย่าแตะต้องเนื้อตัวหนูอย่าเคลื่อนย้ายนะหนูยังปวดหัว
มันไม่เกี่ยวสิเขามาส่งพยาบาลเบื้องต้นให้ก่อน
ไม่ใช่หมอแต่นี่กู้ภัยเขาอบรมมา
พอปฐมพยาบาลเบื้องต้น ไปไปไป ดูด้วยไง
ไปเดี๋ยวไปไปโรงพยาบาลก่อนไปโรงพยาบาล
ตัวเธอนั้นไซส์ไม่ให้กู้ภัย
ซึ่งเขาก็มีความชำนาญและเชี่ยวชาญในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย

แต่เธอบอกว่าชนเองเจ็บเองลุกขึ้นเองนักเลงพอ

ตำรวจพยายามบอกนะคะบอกว่าลุกขึ้นมา

กู้ภัยเขาก็ช่วยเหลือคนมาเยอะแล้ว
เขามีการอบรมผ่านการอบรมมาแล้ว
แต่ตัวเธอก็ไม่ยอมให้จับนะคะ

เอาล่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรี
ฉันไม่แน่ใจนะว่าชาวเน็ตเขาจะสงสาร
คุณกู้ภัยคุณตำรวจหรือคนเจ็บ

นี่ค่ะคุณเดาซิว่าท้ายที่สุดเนี่ยเหตุการณ์จบด้วยยังไง
เขาก็ต้องไปโรงพยาบาลแหละสุดท้ายยังไงก็ต้องไป
ท้ายที่สุดกู้ภัยต้องโทรแจ้งไปที่โรงพยาบาล
ให้โรงพยาบาลส่งรถพยาบาลมาเคลื่อนย้าย
หญิงสาวรายนี้ไปรักษาตัวต่อไปค่ะ

คุณเชื่อไหมว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นสักประมาณสิบเอ็ดโมง
เกือบเที่ยงแล้วนะกว่าจะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยรายนี้
ใช้เวลาเจรจาอยู่นานคุณสิบเอ็ดโมง
กว่าเขาจะยอมไปที่โรงพยาบาล
ด้วยรถพยาบาลบ่ายสอง สามชั่วโมง

ชาวเน็ตบางคนก็มาตั้งข้อสังเกตว่าเธอเมาหรือเปล่า
ท้าเลยนะบอกมาตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ไม่ได้เมาลุกขึ้นแค่ล้มแค่นี้ค่ะ
ก็ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจว่าเมาหรือเปล่า
เพราะว่าไม่ได้มีการ ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วย
หลังเรื่องนี้แชร์ออกไปชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์กันเยอะนะคะ
แล้วหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะจริงแล้วพอเกิดอุบัติเหตุแบบนี้

สามารถปฏิเสธการช่วยเหลือจากกู้ภัยได้หรือไม่

ศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินสพชชี้แจงเรื่องนี้บอกว่า
การช่วยเหลือหรือการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ
ต้องใช้คนที่มีความชำนาญความเชี่ยวชาญ
ที่ผ่านการอบรมมาแล้วไม่น้อยกว่าสี่สิบชั่วโมง
ต้องมีการขึ้นทะเบียนกับศูนย์การแพทย์ฉุกเฉิน
ส่วนผู้เจ็บจะปฏิเสธหรือยอมรับการช่วยเหลือ

อันนี้เขาสามารถปฏิเสธก็ได้นะ
เพราะถือว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้ป่วย

เอาล่ะ ในเมื่อเธอบอกว่า
ทนได้กับบาดแผลที่มันเจ็บเนี่ย
จะให้คุณหมอเท่านั้นหรือพยาบาลเท่านั้นมาเคลื่อนย้ายเธอ

ใช่ค่ะ ตามเจ้าหน้าที่มาให้จริงเนี่ยนะคะ